เช้าวันนี้ติดตามกันต่อนะครับครอบครัวบัวหลวง

ติดตามพร้อมกันกับนักวิเคราะห์ที่จะมาให้ข้อมูลและมุมมองดีๆ

เมื่อวานนี้นะครับพี่เนตตลาดหุ้นต่างประเท

กลุ่มทางด้านเทคโนโลยีของทางสหรัฐอเมริกา
ครับผมโอ้เขาก็มีข่าวดีในกลุ่มของเขาใช่ไหม
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญ
ของทาง ฝากฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เพราะว่าอืม ครับผม
เมื่อคืนนี้แนะนำโดยลูกเขยใช่ไหมฮะ
คุชเนอร์ ครับผมเขาก็มีการเรียนเชิญผู้บริหารของบรรดาบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี นะฮะของตลาดในอเมริกานะครับ อืม
ครับผม ก็อันนี้มาเพื่อเข้าจะมาปรับปรุงระบบสารสนเทศ ของทำเนียบขาวนะฮะ นะครับ อืม
อ่าเพราะว่าธีมของเทคโนโลยี นี่ขาดไม่ได้ใช่ไหม นะครับการบริหารจัดการทั้งหมดเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้เนี่ย ครับครับ ผม อืม
จะลดค่าใช้จ่ายได้ถึงหนึ่งทิลเลียนนะ

ระหว่างอังกฤษกับสหภาพ อี ยู นะครับว่า
ตั้งแต่เดือนมีนาใช่ไหมนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีกระบวนการแล้วนะครับ
แต่เมื่อคืนนี้ดาวโจนนี่ปิดไปที่บวก โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จุด เมื่อคืนนะ โอ้โห
แล้วก็ NASDAQ นี่บวกไป แปดสิบเจ็ดจุดสองห้า จุดนะครับ บวกไป หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ครับอ๋อ

อังกฤษกับทางยุโรปใช่ไหมที่บอกว่า

อังกฤษนี่ก็บวกไป ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทางแดชของเยอรมันพี่ใหญ่ทางด้านยุโรปนะครับ

แหมแล้วเช้านี้ญี่ปุ่นก็เปิดไปบวกอีก
เช้านี้ญี่ปุ่นบวกไป สองร้อย กว่าจุดเลย

อย่างฟิลิปปินส์นี่เมื่อวานนี้ บวกไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับครับครับ
แล้วก็ทางอินโดนีเซียบวกไป ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนตลาดหุ้นไทยนี่เมื่อวานปิดบวกเหมือนกันนะครับ
แต่ก็บวกอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์

ปริมาณการซื้อขายก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ
แต่ทีนี้เมื่อสักสัปดาห์ก่อนถ้าท่านผู้ชมตามข่าวก็จะเห็นว่า
มีการปรับเพิ่มแล้วก็ลดนะครับ

เวลาคุณพูดถึงตลาดหุ้นไทยการลงทุน
เขาจะเรียกว่าตัวที่ชี้วัดเขาเรียกว่าดัชนี

อันนั้นจะเป็นดัชนีที่รวบรวมคือหุ้นทุกตัวในตลาดแหละ
ทั้งตลาดหุ้นไทยน่าจะมีประมาณหกเจ็ดร้อยตัวได้มั้ง
ใช่มันหกร้อยเจ็ดร้อยตัวนะครับ
ก็เอามาถ่วงน้ำหนักเป็นดัชนี

เพราะเขาบอกว่าบริษัทนะครับในประมาณ ห้าถึงหกร้อย ตัวเนี่ย

ยกตัวอย่างปตทนี่ขนาดเป็นยังไง

ก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ
บริษัทใหญ่อยู่ในตลาดหุ้นไทย
เพราะฉะนั้นน้ำหนักของการให้ตัวน้ำหนักการลงทุนเนี่ย

แตกต่างกันฮะ นะครับเพราะฉะนั้นในเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ก็คือเอาบริษัทดี ๆ ห้าสิบ บริษัท
แล้วถูกวัดโดยมูลค่าตลาดใช่ไหม
ขนาดบริษัทนั่นเองบวกกับสภาพคล่อง
อืม อ่าอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับ
ขนาดของบริษัทก็หมายถึงเอาง่ายราคาบริษัท

แต่ละวันต้องมีปริมาณการซื้อขายค่อนข้างโอเค
เป็นหุ้นใหญ่แล้วมีคนซื้อขายไหม
คือสองประเด็นนี้เขาจะเอารวมกับดุลพินิจของตลาดด้วย
เพราะว่าบริษัทเป็นบริษัทใหญ่ใช่ไหม
แต่ผู้ถือหุ้นใหญ่อาจจะไม่ปล่อยหุ้นออกมาในการซื้อขายนะครับ
เพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้ก็ถูกตัดออกเหมือนกันนะครับ

ก็เอาขนาดย่อมบวกเข้าไปอีก ห้าสิบ ตัว บวกอีก ห้าสิบ ตัว
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนก็จะมีการ
ปรับเพิ่มหุ้นบางตัวเข้าไป

ซึ่งก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องดัชนิดหนึ่งครับว่า
ร้อยมีความสำคัญยังไงกับการลงทุน
เวลามีหุ้นเข้าออกทำไมเราต้องมาติดตามด้วย
แต่จริงนี่เกณฑ์ที่เราพูดกันเมื่อกี้เป็นเกณฑ์คร่าวนะครับ
แต่ก็ยังมีดุลพินิจของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกว่า
ใครจะเข้าใครจะออกอีกส่วนหนึ่งนะครับ
แต่การเข้าการออกสำคัญมาก อันนี้ต้องบอกว่าประเด็นแรกนะครับ
เวลาที่ นักลงทุนสถาบันต่างประเทศ หรือกองทุนในประเทศนะครับ เวลาเขาจะลงทุนเนี่ยเขาต้องมีตัวเทียบวัดผลการดำเนินงานของเขาว่าเก่งหรือไม่เก่งจะเทียบ
ว่าเวลาลงทุนถ้าเกิดคุณเลือกหุ้นเข้าพอร์ต

อ่านะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นตัวที่กองทุนเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองแล้ว
ว่าปีนี้ผลตอบแทนของดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ
เกือบเกือบสองเปอร์เซ็นต์ได้ไหม แถวๆนี้ เกือบเกือบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดใครจะลงทุนเอง หรือตลาดหุ้นต่างประเทศจะลงทุน อ่า ครับ
ต้องชนะ สองเปอร์เซ็นต์นะ ต้องให้ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าตลาดหุ้นไทยต้องให้ได้มากกว่าตลาด
นอกจากนี้ยังมีกองทุนอีกประเภทหนึ่งที่ลงทุนเรียนแบบดัชนี

ลิงก์ตามดัชนีเพราะฉะนั้นเวลาที่ดัชนีมีการเพิ่มหุ้นตัวใดเข้ามา

เพื่อปรับให้ตามนี้ นะครับเพราะว่าเวลานักลงทุนต่างชาติ ตามตลาดหลักทรัพย์เลย
เวลาเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ย น้องมาร์คก่อนว่า ครับ
ขนาดเงินเขาเยอะมาก เขาคงไม่มานั่งเลือก เยอะนะฮะ
หุ้นบริษัทรายตัวตัวเล็กตัวน้อยไม่นะ ใช่ครับ
เขาดูเลยว่าตลาดหุ้นไทยคัดหุ้นอะไรให้เขา
ถ้าอยากได้ขนาดย่อมลงมาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เขาต้องปรับ
พอตาม หุ้นตัวไหนที่เป็นที่น่าจับตา เอาเข้าเนี่ยสำคัญมาก ฮะ โอ้โหอันนี้ก็
ก็สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นมาดูในส่วนของกลุ่มหุ้นนะฮะ
ตัวอย่างที่เราวิเคราะห์มาแล้วใช่ไหม เรามีสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ
การบินไทยก็ออกนะ นะครับโดนออกเหมือนกันนะครับ การบินไทยก็ออกนะฮะ

นะครับเพราะฉะนั้นก็มีการปรับน้ำหนักของเขาเข้าไปเหมือนกัน

ใช่นะครับก็คือมีการปรับพอร์ตเพราะฉะนั้นก็จะมีการสัญญาณบวกเข้ามา

นะครับก็เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าสัญญาณบวกมารุนแรงเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องติดตามนะครับเพราะว่าประเด็นพวกนี้ถือว่าส่งผลกระทบกับการลงทุนพอ
ควรนะครับเรื่องการเพิ่มหุ้นลดหุ้นนะครับ
ก็ติดตามได้เลยครับใน Econ Index ครอบครัวบัวหลวงทุกวันนะครับ

ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เน็ต และก็ขอบคุณพี่มาร์คมากนะครับ
คุณผู้ชมนั่นคือมุมมองจากคำแนะนำของครอบครัวบัวหลวงนะครับ
คุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์ นักวางแผนการลงทุน